คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของงานอีเวนต์
ตกลงนางเอกดังน้องมินพิชยาเนี่ยเขาเลิกกับแฟนจริงหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ก็พอจะได้รู้เรื่องพอแพมมาบ้างแล้วค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะเธอไปเปิดตัวภาพยนตร์นะคะ
เรื่องใส่หัวไปนายส่วนเกินเล่นกับอนันดา

เป็นผลงานเรื่องแรกของเธอเธอบอกแบบนั้นนะคะ
นักข่าวก็คว้ามาถามหลายประเด็นเลยคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเรื่องราวของความรักค่ะ
เธอยอมรับนะคะว่าเธอเลิกลากับแฟนหนุ่มไฮโซโอ๊ตพิทักษ์เนี่ย

เลิกกันแล้วค่ะเผยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ก็คือพยายามปรับจูนกันอยู่จบกันลงด้วยดีนะคะ
ส่วนสาเหตุทำไมเลิกกันเห็นหวานอยู่ดีแบบนี้
เขาบอกว่าเรื่องเป็นเรื่องของทัศนคติไม่ค่อยตรงกันค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวก็เป็นกำลังใจให้ตลอดคุณพ่อคุณแม่ จนครึ่งปีหลังค่ะ จิตใจก็เริ่มโอเคขึ้นอยากกลับ
มาใช้ชีวิตกับปัจจุบันให้เต็มที่ คือพูดตรงๆ คนจะได้ไม่ต้องถามว่าโอ๊ตหายไปไหน อยากจะใช้ชีวิตแบบปกติแล้วค่ะ ส่วนอนาคตจะเธอจะมีโอกาสกลับมาคบกันอีกไหม

เกิดเรื่องอย่างนี้มันก็เสียใจแหละ
ช่วงแรกก็อยู่คนเดียวแล้วหลังจากนั้นก็
แต่ว่าถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้
เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของเราก็น่าจะเสียดายมากกว่า
ถ้าเกิดว่าเรายังต้องไปต่อโดยที่มันไม่มีความสุขทั้งสองฝ่าย
เข้าใจนะคุณผู้ชมคนเป็นแฟนกันอะนะคะ
จูนกันแล้วไม่ได้ก็อย่างที่น้องมินบอกก็คือมันสุดแล้วค่ะ
เมื่อเป็นโสดแล้วนะคะก็มีข่าวลือข่าวหนึ่งค่ะ
บอกว่าหนุ่มโอ๊ตปราโมทเนี่ยค่ะหนุ่มอารมณ์ดีเสียงดีเนี่ยแหละค่ะ

ตัวเธอเองก็บอกว่าแบบจริงแล้วนะคะก็ไม่ได้ติดนะคะ
เรื่องแบบว่าตลงตลกคนแบบอารมณ์ขันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจะลงเอยกันหรือเปล่า

คือพี่โอ๊ตโดนคอมเมนต์โจมตีจนแบบสงสารเลยอะ

ใช่เราก็เป็นพี่น้องที่ดีในวงการต่อกัน
ก็คือตอนนี้โสดอะ เออจะมาถามว่าได้ไม่ได้ก็ให้ผู้ชายจีบเราก่อนสิจะได้บอกว่าได้หรือเปล่า ใช่และที่สำคัญคือนางโสดด้วยถ้ามาจีบก็ไม่ติดปะ ใช่นะคะก็เป็นกำลังใจให้สาวโสดทุกคนเลยนะคะ
โดยเฉพาะน้องมินเดี๋ยวพี่ว่าก็มีแฟนใหม่
สวยขนาดนี้นะคะสุดยอดสวยขึ้นเยอะเลยเนี่ย
แต่เข้าใจนะอย่างที่น้องมินบอกไปว่าพอมีกระแสข่าวเรื่องพี่โอ๊ตจีบพี่โอ๊ตโดน

พี่โอ๊ตเขาก็แบบมันมีคอมเมนต์ไงบอกว่ามินหนีไป
พี่โอ๊ตเขาเข้าไปคอมเมนต์ในเพจเลยนะถามว่าทำไมต้อง
เขาก็เป็นคนดีน่ารักคนหนึ่งนะจ๊ะ